โอ้โหเรื่องนี้เดี๋ยวจะต้องเป็นเรื่องเป็นราวยาวเหยียดเลยหลายคน

ก็คือเป็นผู้หญิงสวยคนยังไงล่ะ

ถ้าสมมุติในสังคมกันก็จะรู้ว่าน้องเบลเนี่ย

ทั้งที่ตัวเองก็เคยมีแฟนเป็นธอมมาก่อน
นี่นี่นี่นี่ฮะ นี่ไง

แต่ดิวมันก็บอกว่ายืนยันไม่ได้เป็นคนด่าไม่ได้สั่งการใด
แต่เธอมาด่าถึงพ่อเราบ้านเราเหยียดเพศสภาพคนอื่นเขา
ด่าเขาธอมทั้งที่ตัวเองก็นะ
เขาก็ไม่ชอบคนอื่นเป็นพยานได้หมดว่าเธอ
มาหาเรื่องเราก่อนเราพยายามห้ามทุกอย่างแล้ว

เลิกเที่ยวโทรไปฟ้องคนอื่นเขาได้แล้วคือไอดิวไอดิวก็เสียกลับเหมือนกันว่า

เบลอะสั่งให้กูไปทำมึง
เขากับกูตีกันเพราะว่าห้ามไม่ให้กูทำมึง
กูทำเพราะกูโกรธแทนเขา

อะไรไม่รู้กูทำมึงมึงทำกู

เบลออกมาแชร์ยับว่าสาวดิวเนี่ยหึงเซบัสเตลี
ที่เคยไปจีบเบลก็คือแฟนของดิวเนี่ยเคยไปจีบเบลนะครับ
ถึงขั้นเดินเข้าไปถามเบลเลยว่า
เธอเดินชนไหล่แฟนเขาทำไม นะ อืม

แล้วก็เหยียดเพื่อนเหยียดเหยียดเพศ
งานนี้ก็เลยเกิดการซัดแรงกับแรง

เพราะไม่พอใจกับการดูถูกสร้างภาพสร้างเรื่อง
ส่วนแฟนดิวคนปัจจุบันที่เจอนะครับเขาบอกว่า
เจอศอกจากแฟนของเบลเนี่ยเจ้าตัวบอกเลยว่ายินดีจ่ายค่าปรับค่ะ
เรื่องทำร้ายร่างกายเพราะก็ผิดก็ไม่โอเค
ที่โดนถูกทั้งเรื่องพ่อแล้วก็เรื่องเพศสภาพ
นั่นดิว นั่นดิว นั่นดิว นะฮะแล้วก็แบบว่าเสียกันหลายเรื่องเลย
แฟนของน้องดิวก็ออกมาตอบว่าคนที่แบบว่าอยู่ในระดับเดียวกัน
ก็น่าจะคุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็เพื่อนของน้องดิวก็ออกมาบอกว่า
ที่ดิวเนี่ยเก็บเงินนะฮะเรื่องแบบว่าเวลาไปเช่าเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
แล้วก็ไปเที่ยวกันเนี่ยแล้วมาเก็บเงินทีหลังเนี่ย
เพื่อนก็บอกว่ามันเป็นความพึงพอใจของเพื่อนเขาที่อยากจะช่วยออก
ก็ออกมาตอบโต้กันนะฮะไปมาตอนนี้ก็ยังไม่จบนะฮะ

ก็มีคนสนใจติดตามเยอะเลยนะคะ เยอะมากครับผม